ถ้าเราเจอว่าขบวนแห่นาคเขากำลังจะมาเป็นขบวนใหญ่ด้วยนะ

แต่ทีนี้เราจะรีบไปก่อนดีกว่า
เพราะว่าถ้าตามหลังขบวนแห่นาคเราอาจจะไปช้า

ยาวเลยถ้าไปตามเขาเรายาวแน่
เราขอตัดหน้าขบวนไปก่อนแล้วกันตัดหน้าแบบนี้นะครับ

คลิปมีแค่นี้แหละสั้นแบบนี้แหละ

จะไปต่อท้ายแถวขบวนแห่นาค

จะไปขายของขายของไม่ทันการ
ตีโค้งเลี้ยวตัดหน้าก่อนซะเลยดีกว่า

ยกล้อกันแบบนี้โอ้พี่อันตรายนะ
แล้วเขาเขียนไว้ในขณะที่
รอขบวนแห่อยู่นั้น
มาแรงแซงขบวนนาคเลยจ้า